ก็ต้องตามความคืบหน้าค่ะเพราะว่าเรามีข้อมูลเพิ่มก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
เหตุการณ์ที่ราชบุรีค่ะที่อาก่อเหตุยิงหลานเขยและหลานสาวจนเสียชีวิตไปสองศพนะคะ
แล้วเรื่องนี้มันน่าสลดใจก็คือหลานสาวเข้าไปห้าม
แล้วหลานสาวอุ้มลูกอยู่ลูกสาวอายุแค่ขวบครึ่ง
แต่ยังโดนยิงโดนยิงเข้าไปตั้งสามนัดโดนยิงเสร็จก็วิ่งหนีไปล้มลง
สุดท้ายก็เสียชีวิตไปสองศพเนี่ยค่ะทางตัวอาที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาก็อ้างว่าเขามีปัญหากับหลานเขยมานานครับ
สะสมมาหลายเรื่อง เรื่องของการขับรถเข้าบ้านที่เป็นทางแคบ
เรื่องของการจอดรถแล้วก็เรื่องของการยืมเงินหกพันบาท
แล้วก็ปมล่าสุดที่ก่อเหตุยิงกันเนี่ยก็เป็นการทวงเงิน
ทีนี้ค่ะเรามีหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
ก็คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจังหวะที่เกิดเหตุเลย

นี่ค่ะเราได้ยินเสียงกรีดร้อง อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยนะคะ
เป็นจังหวะวินาทีที่ในเชษหรือนายวรพลจำปาโชติวรกุลอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุนะคะ เป็นอาของนายมนสงบนาเครืออายุห้าสิบสองปี
และนางสาวนงลักษณ์แก้วใส่เงินอายุสามสิบเอ็ดปี สองคนนี้คือถูกยิงเสียชีวิตทั้งคู่
กล้องวงจรปิดร้านขายของชำตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุนะคะ
ได้ยินเสียงนะคะ ครับนี่ได้ยินเสียงปืนอะ
แล้วก็ดูเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดก็คือ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีกว่า
นี่ค่ะ ใช่ ได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยอะ โอ้โหหลายนัดนะ นะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องได้ยินเสียงคล้ายกับไม่เอาไม่เอา
เหมือนกับคนห้ามด้วยนะ คือจังหวะกล้องมันไม่ได้หันไปตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ
แต่เสียงนี่ชัดเลย โอ้โหฟังแค่เสียงแล้วก็อืม
เดี๋ยวสิ้นเสียงปืนนะคะก็จะเห็นว่าหลังก่อเหตุในเชศอะ
ขึ้นรถเก๋งสีฟ้าหลบหนีไปจะมีภาพตรง มุมขวา ซึ่งรถเก๋งเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเขาบอกว่าเป็นภรรยาของในเชศ
เป็นคนขับรถพาในเชศผู้ก่อเหตุหลบหนีไปแล้วก็หลบไปอยู่ที่บ้านของภรรยา
สุดท้ายทนแรงกดดันไม่ไหวก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
ซึ่งเสียงปืนที่ดังลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ตอบคำถามในเชิง
สืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ได้ว่าที่ผู้ต้องหาบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเนี่ย
ลักษณะการยิงแบบนี้คือป้องกันตัวหรือเปล่า ใช่ค่ะเพราะผู้ต้องหาอ้างว่า
ตัวนายมนต์สงบอะค่ะตัวหลานเขยอะจะแทงเขาก่อน ใช่ครับ
เขาก็เลยยิงใส่เป็นการป้องกันตัวแต่เสียงปืนมันดังหลายนัดมากแบบนี้ค่ะ
ครับ กล้องวงจรปิดในร้านขายของชำฝั่งตรงกันข้ามกับที่เกิดเหตุนะคะ
บันทึกภาพนี่ค่ะครับก่อนที่ในเช่จะลงมือก่อเหตุค่ะอืม
เชศเดินเข้าไปในร้าน ปืนเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอวนะคะเห็นไหมคะ
กลมสีแดงแดงปืนเหน็บอยู่ที่เอวเข้าไปซื้อบุหรี่
ไปคุยกับลุงในร้านแล้วก็มองหาเหมือนกับมองหาอะไรสักอย่าง
คาดว่ามองหาหลานเขยนี่แหละ แล้วก็เดินออกไปหน้าร้าน
เหน็บปืนไปเลย เหน็บปืนไปตั้งแต่ต้น เพราะว่าตัว
หลานที่เป็นฝ่ายผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยเนี่ยกับหลานเขย
เขาเปิดร้านขายของชำ อ๋อแสดงว่านี่เข้ามาหาเขา ค่ะ
มาดูเขาในร้านอย่างนี้เลยเหรอพอเดินออกไปหน้าร้านเนี่ย
ก็ยังไม่ไปไหนนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะก็เดินวนไปวนมาอยู่
หน้ารถกระบะครับที่จอดอยู่ที่หน้าร้านนะคะอืม
แล้วก็ทำทียืนหน้าร้านหยิบนู่นหยิบนี่มองซ้ายมองขวา
เดินผ่านแล้วก็ข้ามถนนไปแล้วก็ไปก่อเหตุนี่แหละ ครับ
นี่คือภาพก่อนก่อเหตุนะคะเหตุการณ์นี้มันคือความสะเทือนใจจริงจริงอะค่ะ
เพราะทั้งคนก่อเหตุและคนเสียชีวิตเขาก็เป็นญาติกันหมด ครับ
แล้วสิ่งที่น่าสงสารมากก็คือ ลูกอะค่ะลูกของเนี่ย
ลูกของหลานลูกของคนผู้เสียชีวิตเป็นลูกสาวนะอายุขวบครึ่ง
แล้วก็มีลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบอะครับนี่ค่ะ นี่นะคะ
นี่ค่ะลูกของทั้งคู่ นี่คือวันที่ทำแผนเมื่อวาน
เด็กผู้หญิงอายุแค่ขวบครึ่งแม่ของผู้ตายค่ะ
แม่ยายของฝ่ายชายแล้วก็แม่ของผู้หญิงแสดงว่าน้องน้องตัวเล็กคนนี้คือ
คนที่แม่อุ้มไปพยายามจะไปดึงสามีกลับ
ตอนที่เดินไปหาผู้ต้องหาในช่วงวันเกิดเหตุ ใช่
แล้วก็ถูกยิงทั้งคู่เลย คือเมื่อวานเนี้ยตำรวจคุมตัวในเชษไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วย
เพราะว่าญาติญาติคนแถวนั้นมาดูการทำแผนเยอะมาก
แล้วก็ตะโกนด่าในเชษอะนะคะ ก็มีคำถามตะโกนมาตลอดแล้วว่าทำทำไม
ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับผู้ตายมีลูกตั้งสองคน
กลายเป็นลูกต้องมากำพร้าพ่อแม่นะคะ คือในเชษก็สารภาพว่ามีเรื่องกับหลานเขยมานาน
เป็นเรื่องสะสมกันมาหลายอย่าง เรื่องของการจอดรถ ครับ
เรื่องของการขับรถเข้าซอยบ้านที่เป็นทางแคบ ร้านขายของชำของผู้ตายอยู่ต้นซอย
แล้วก็ทะเลาะกันผิดใจกันเรื่องที่ผู้ตายยืมเงินไปแล้วไม่ใช้คืน
วันเกิดเหตุมาเจอหน้ากันเขาอ้างว่าพอมาเจอแล้วก็เลยทะเลาะกันอ้างว่านายมนต์สงบพยายามจะเข้ามาแทงเขาก่อน
เขาก็เลยชักปืนออกมาเพื่อจะยิงไปเพื่อป้องกันตัวเนี่ยค่ะก็เป็นจังหวะการทำแผน
ตำรวจก็ต้องทำแผนอย่างละเอียดแหละว่าเขาจะแทงก่อนยังไงท่าทางเป็นยังไง
แล้วที่อ้างว่าป้องกันตัวยิงไปที่จุดไหนยังไงยิงกี่นัดครับ
อันนี้จะชัดว่าป้องกันตัวขนาดไหนป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
มันเกินกว่าเหตุไหม นี่นะคะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่วัดดีบอนเป็นสถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพของผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
พี่ชายของนางสาวนงลักษณ์บอกกับทีมข่าวว่ามันมีข่าวออกไป
ว่าตัวน้องเขยกับน้องสาวไปกู้เงินนอกระบบมา เขายืนยันว่าไม่จริงนะคะ
แล้วก็ไม่ได้กู้เงินจากในเชศผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
แต่เป็นเงินที่ตัวน้องเขยติดค้างกับในเชศผู้ก่อเหตุ
คือน้องเขยรับปากว่าจะหามาคืนก่อนหน้านี้คืนไปแล้วสองหมื่นบาท
เหลืออีกหกพันบาทแล้วเขาก็บอกกันแล้วคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวผ่านพ้นช่วงโควิดสิบเก้า
จะหามาคืนให้อีกหกพันนะนี่ค่ะคือมีสื่อบางสำนักนำเสนอข่าวว่า
ตัวน้องเขยที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะมีประวัติเสพยาเสพติด
เรื่องนี้ทางครอบครัวบอกว่าส่งผลกระทบกับครอบครัวและผู้เสียชีวิตมาก
ยืนยันว่าไม่เคยมีประวัติเรื่องของยาเสพติดเลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับภรรยาของในเชษ
คือภรรยาของคนก่อเหตุด้วยอะค่ะ เพราะว่าภรรยาของในเชศเป็นคนขับรถครับ
พาในเชศหลบหนีไป แล้วก็ให้ในเชศไปหลบไปพักอยู่ที่บ้านของภรรยาด้วย
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมตรงนี้ด้วยนะคะ
ไม่ได้กู้ครับเป็นเงินที่ ติดกันไว้ ไม่ใช่เงินกู้ ครับ ไม่ได้กู้นะบอกเป็นเป็นเป็นเงินว่าแค่ติดกันไว้แต่ไม่ใช่เงินยืม แล้วก็ไม่ใช่เงินกู้เป็นเงินที่ติดกันไว้เขาติดอยู่สองหมื่นสองหมื่นหก อืมไม่ได้กู้นอกระบบ อืม
เดี๋ยวเขาจะให้ทวงซ้ำแล้วเป็นคนที่เขาเป็นคน
ที่คนยิงเป็นคนที่โมโหร้านและชอบพกอาวุธปืน
ครับชอบพกอาวุธปืนแล้วก็เป็นคนที่โมโหร้าย
ครับ พกปืนติดตัวตลอด
ที่ผมเคยเห็นเขาก็พก คือ

ผมก็ผมอยู่ที่นั่นผมก็เห็นนะไม่
ไม่จริงครับไม่มีเรื่องยาเสพติดครับ
แต่ถ้าเรื่องยาเสพติดไม่มีแน่นอน
ถ้าใครไปลงอย่างนั้นก็คือมันไม่ใช่
แล้วมันจะเป็นเสียหายกับผู้ตาย

คือประวัติไม่มีเรื่องยาเสพติดดูได้เลย

บางคนเขานั่งดูข้าวอยู่เขายังคุยกับผมเลยว่า

มันพูดว่าตัวรอดนี่หว่าพูดแบบพูดไปเอง
แล้ว ภรรยาเขาก็ ทำได้ไงที่ขับรถ
เป็นคนขับรถ ที่ยิงเนี่ยเป็นคนขับรถ

เขาเห็นกันหมดว่าเป็นคนขับรถมา

เป็นคนขับรถพาหนีไปส่ง
แต่ที่เขาให้ปากคำคือเขาไปส่งที่สามแยกกระจับ

แต่เป็นคนขับรถพาหนีแน่นอน
แล้ว คนพานี่อย่างนี้
ยังไงก็ต้องได้รับโทษด้วย
ด้านน้องสาวคนสุดท้องของนางสาวนงลักษ

บอกว่าวินาทีที่เห็นพี่นอนจมกองเลือดอยู่

รับว่าตลอดทางที่พาพี่สาวส่งโรงพยาบาล
ยังมีความหวังว่าพี่สาวน่าจะรอด

แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้

คุณหมอต้องเจาะปอดถ่ายเลือดออก

น้องสาวคนสุดท้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
ไม่เชื่อที่ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงพี่สาวเธอ
ถ้าไม่ตั้งใจยิงจริงเนี่ยนะ

เธอก็ต้องคอยดูแลลูกของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ขวบครึ่งคนนึงสิบเอ็ดขวบคนนึงเนี่ยค่ะ

ขวบครึ่งยังร้องหาแม่อยู่เลย
ส่วนอีกคนนึงอายุสิบเอ็ดก็ร้องไห้

สองคนนี้ร้องไห้อะ ญาติ

กลายเป็นว่าต้องกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่อายุน้อยแบบนี้ค่ะ

ก็บอกว่าให้เอารถไปส่งพี่สาวหน่อย

มันก็บอกว่ามันหายใจไม่ออก
มันก็ยังเขยิบมานอนตักหนูอยู่เลย

มันก็ยังจับแขนหนูทำอะไรอย่างนี้ได้

หนูก็นั่งกอดเขาไปอะ เขาก็ยังมีสติไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ยังมีสติอยู่เข้าในห้องฉุกเฉินไปแล้วอะแล้วหนูได้ยินเขาโฟนเรียกอะ
หนูก็ค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่า
พี่หนูน่าจะอาการหนักมาก

คิดว่าพี่หนูก็ไม่น่าเป็นอะไร

แล้วทำไมต้องแบบมายิงพี่หนูด้วย

ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่โดนอย่างนี้

เขาก็มีงอแงเด็กทั่วไปอะค่ะ

บางช่วงที่พี่เขาอยู่อย่างนี้

เมื่อคืนหลานตื่นขึ้นมา

บอกว่าได้ลงพื้นที่ไปคุย

การประกันตัวแน่นอนนำตัวของในเชศผู้ก่อเหตุส่งสารฝากขังแล้ว
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จค่ะ
เมืองต้นได้รับรายงานว่ามีญาติของผู้ต้องหาไปยื่นคำร้อง
หลักทรัพย์ขอประกันตัวต่อสารแต่สารก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เพราะว่าพฤติการการก่อเหตุในคดีนี้เข้าข่ายเป็นคดีร้ายแรงนะคะ
ภรรยาของผู้ต้องหาค่ะคำถามก็คือจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยไหม
ที่เป็นคนขับรถในคืนวันเกิดเหตุเป็นคนพาในเชศผู้ก่อเหตุหลบหนีไปเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะตอนนี้คือสอบสวนก่อนแล้วก็กันไว้เป็นพยานก่อน
แต่จะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าเกี่ยวข้อง
หรือรู้เห็นกับการก่อเหตุของในเชศหรือเปล่าครับทางทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อ
ขอพูดคุยขอสัมภาษณ์ภรรยาของในเชศเนี่ยนะคะแต่เธอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ครับ
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำไปแล้วในเบื้องต้น
ก็ต้องรอให้ตำรวจขยายผลนะฮะว่าขณะเกิดเหตุที่ในกล้องวงจรปิดที่เราได้ยินเสียงใช่ไหม
ฟังว่าภรรยาเขาอยู่ในรถแล้วเขา ได้ยินอาจจะได้ยินแต่จะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ยินไหมเขารับรู้ไหม
แล้วสามีขึ้นมาบนรถแล้วบอกว่ายังไงตัวเองถึงขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับที่